สิ้นปีแบบนี้นะก็จะมีหนังที่แบบว่าตลกตลกฮาฮาเข้าโรงภาพยนตร์กันนะ
ให้เราได้ดูกันตลอดเลยนะคะ

ที่รวมเอาตลกชั้นนำนะคะ
กว่ายี่สิบชีวิตเดี๋ยวก่อนนะที่เชอรี่ขำขนาดนี้เพราะมีอะไรรู้ไหม
ดูรายชื่อนักแสดงเขาก่อนนำโดยคุณหนุ่มแท้อย่างนี้คุณผู้ชม
นะแล้วดูแต่ละคนนี้มีแต่แรงดังอันนี้หน้าใครหน้าใครพี่หม่ำเหมือนกัน
เออเอมตามใจตุ๊ดด้วย เยอะแยะ นะคะรับรอง ตลกแน่นอนค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เขาก็มีงานเปิดตัวไปแล้ว
ที่ร้านบะหมี่ของพี่โหน่งที่จังหวัดนครนายกนะ
เจ้าตัวรับประกันเลยว่าจะเป็นการเสิร์ฟความบันเทิงให้คอหนัง
มีความสุขรักวันปีใหม่อย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งในงานนี้นะทีมข่าวของเราก็ยังได้เจอนักแสดงตลกชั้นครูด้วย
อย่างนาย่งเชิญยิ้มค่ะก็เลยขออัปเดตเรื่องสุขภาพ
เพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้นะซุดคากองถ่าย
จนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
นาย่งบอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
ส่วนประเด็นสดร้อนคือคนจ้างงานเนี่ย

ตอนแรกนาย่งก็ยอมรับเลยนะว่าเออก็มีเกิดจากความล่าช้าจริง
ทวงถามหลายรอบนะคะก็เงียบไป
แต่ล่าสุดก็เคลียร์กันลงตัวนะคะ
หายป่วยแล้วก็ได้เงินค่าจ้างเรียบร้อยแล้ว
จะเอาไงแน่วันที่ เจ็ดเขาก็ มาบอกว่าครอบครัวที่อบอุ่น นะคะ
อีกสัปดาห์นึงจะมามาเคลียร์ให้อะไรเงี้ยพอวันที่สิบเอ็ดเขาก็โอนมาเรียบร้อยแล้วครับที่นายกป่วยตอนนั้นที่
ข่าวตอนนั้นก็คือนาย่งเป็นหวัด เป็น
หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ ก็ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ

ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ อ่าเรื่องนี้นะคะก็ฝากความเป็นห่วงไปถึงนักแสดงนะคะ ไม่ใช่แค่นักแสดงตลกนะนักแสดงอาวุโสทุกท่านเลย รับงานนะคะ ก็เอาแต่พอดีแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อืม ค่ะใช่แล้วค่ะที่แน่ๆคือหมั่นตรวจเช็คร่างกายให้ดีแล้วกันนะจ๊ะ